ตามนะคะนักแสดงดาราทำดีกันนิดนึงนะคะพี่บินบรรลือฤทธิ์ค่ะ
คนนี้ทำดีตลอดทำดีเป็นนิสัยนะคะ
ภาคใต้ของเราน้ำท่วมค่ะไม่รอช้าลงไปช่วยเลยค่ะพี่บินค่ะ
นี่เขาลุยจริงเขาทำจริงนะ
แล้วก็ทันทีที่ทราบข่าวนะคะนักแสดงใจบุญพี่บินบรรลือฤทธิ์ค่ะ
พร้อมทีมงานก็รีบลงพื้นที่ไปช่วยเหลือชาวบ้านนะคะ
โดยด่วนเลยเขาบอกอย่างนี้เลยนะคะ
ตั้งแต่วันที่ สิบสาม มกราคมที่ผ่านมาด้วย
แล้วต้องบอกว่าที่จังหวัดปัตตานีเนี่ยได้รับความเดือดร้อนมากเลยคุณผู้ชม
อย่างหนักเลยน้ำจากจังหวัดยะลานะไหลบ่าเข้าสู่แม่น้ำปัตตานี
พื้นที่ไร่นาเนี่ยเสียหายจนหมดเลย
พี่บินค่ะเลยนำเครื่องอุปโภคบริโภคผ้าห่มด้วยนะ

พร้อมนำเงินไปมอบให้บ้านละ หนึ่งพัน บาทด้วย
เป็นจำนวนเงินทั้งหมดสี่ร้อยสามสิบสี่ครัวเรือน

แต่ตัวเงินไม่ใช่สำคัญสำคัญที่จิตใจ

ชาวจังหวัดปัตตานีค่ะดีใจมากๆเลย

ญาติญาติเชอรี่อยู่ที่ปัตตานีโอ้โหน้ำมาก็เป็นสีน้ำตาลเลยนะ

คือจริงประชาชนก็เดือดร้อนกันอยู่หลายหลังคาเรือนเลย
มาถึงพี่บินก็ช่วยเลยค่ะลงพื้นที่เลยนะคะ
จากนั้นพี่บินค่ะพร้อมทีมงานก็เตรียมแผนนะคะ
นำผ้าห่มไปแจกให้ผู้ประสบภัยทางภาคเหนือด้วย

แล้วก็อีกภาพหนึ่งประทับใจจริงนะคะ
พาคุณผู้ชมมาดูโมเมนต์ดีของน้องชายฝาแฝดพี่ไทยเอกพันธ์ละกัน
นำผ้าห่มไปให้คนที่ยากไร้นอนอยู่ข้างทาง
เพื่อห่มกันหนาวหลังเสร็จสิ้นภารกิจช่วยเหลือชาวบ้าน

วันนี้มันก็วันแบบว่าที่เราต้องรอลุ้นกันนะฮะเทว
เทวดาเดินดินค่ะได้โพสต์ภาพ
เป็นภาพที่พี่บินนะอวดทะเบียนรถป้ายแดง
ที่ใช้ในระหว่างการเดินทางค่ะในเพจดังกล่าวนะเขียนข้อความเอาไว้ว่า
จะทำอะไรก็ท้าทายพี่บินมั่นใจคันนี้ใครตามทะเบียนนี้กันอยู่บ้างครับ
ปิดภารกิจแล้วนะฮ่าแหมไม่รู้คนใจบุญเขาตั้งใจจะให้โชคหรือเปล่านะ
เอาเป็นว่าก็ใช้วิจารณญาณนะคะในการรับชมแล้วกัน
เลขอะไรขอไม่บอกนะคะท่าทางจะเห็นกันเต็มแล้วเนาะ
วันนี้ลอตเตอรี่ออกนะคุณผู้ชมนะก็รอติดตามการประกาศผลรางวัลสลากินแบ่งรัฐบาล
ทางช่องไทยรัฐทีวีของเราด้วยในช่วงบ่ายนี้เดี๋ยวติดตามกันได้แบบสดกันเลยนะคะคุณผู้ชมนะ